ถนนเพชรเกษมย่านบางแคคุณผู้ชมฮะ
เมื่อกลุ่มอาชีวะไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
ปิดเทอมกันไป เปิดเทอมกันมาอีกทีมาเจอปุ๊บทำแบบนี้เลย ค่ะ

บ้านเศรษฐกิจ โอ้ยไหนไหนเอาใหม่สิพี่คิดถึงแหละหันไปหาพี่เบิร์ดคิดถึง
ถ้าพี่เนี่ยไม่ได้มาอ่านข่าวสองวันอย่างที่ผ่านมาพี่ก็คิดถึงคุณผู้ชม
คิดถึงดอมคิดถึงน้ำแข็งนี่พี่คิดว่าก็ปิดเทอมกันไป

อยู่บนรถเมย์ไง เออ เออแต่เอาไม้มาตีเอามีดมาฟันแบบนี้
คุณผู้ชมฮะโอ้รถเมย์เจ็บแย่เลยเนี่ย สองกลุ่มฮะสองกลุ่มเป็นคู่อริกัน
แต่ฝ่ายที่รับเคราะห์คือท้ายรถเมย์ตูดรถเมย์ไม่รู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรฮะ
โดนระดมทั้งท่อนไม้ทั้งมีดยาวฟาดไม่ยั้งเลย
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มหมวกกันน็อกเนี่ยนะ
มีการโบกไม้โบกมือครับนี่นี่นี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ละซ้อนกันไป เหมือนว่าสะใจกับวีรกรรมของตนเองที่ได้กระหน่ำฟันท้ายรถเมล์

เขาตกแตกตื่นกันดูดิรถติดติดเยอะเนี่ย เออ โอ้โหรถคันอื่นเขาก็กลัวจะโดนลูกหลงกัน
ฟุตปาดก็มีคนเดินอยู่ด้วยคุณผู้ชมฮะ
ริมถนนเพชรเกษมตรงนี้ครับย่านบางแคในกรุงเทพ
แต่ว่าไม่ได้บอกวันและเวลาที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาผ่านมาพอดีก็เลยถ่ายไว้แล้วเอามาลงโซเชียลบอกว่าพวกเขาเดือดร้อนนะ
จากการกระทำที่คึกขนองแล้วก็ขาดสติของกลุ่มวัยรุ่นแบบนี้
แล้วก็ทำกันมานานแล้วด้วยครับ